อยากให้ดูข่าวนี้อุทาหรณ์
สะพานข้ามรัชวิภาเนี่ยที่รถข้ามเนี่ยนะฮะ

ช่องมันนิดเดียวแต่เกิดอุบัติเหตุครับ
ผู้หญิงสองคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมา
ปรากฏว่าไปเสียหลักชนกับรถที่อยู่บนสะพาน

แต่มันไม่เห็นตัวตอนตกนะแต่เห็นร่องรอยนิดเดียวคุณผู้ชมดูนะ
ดูทางซ้ายนะนี่รถมาแล้วปึ้งปึ้งปึ้ง
รถกระเด็นมาก่อน รถกระเด็นมา
โอ้โหคนคนไม่อยู่แล้วอะ
ไอ้ช่องรูแค่นั้นน่ะ
คือรูระหว่างเลนไปเลนกลับใช่ไหม

ช่องอยู่ถ้าสะพานนี้มันมีช่องอยู่ตรงกลางตรงนี้
ผู้หญิงสองคนตกลงไปในรูตรงนั้นเสียชีวิตหนึ่งคน

โอ้โหเนี่ยครับ รถกระบะ คู่กรณี นะฮะโอ้โฮ เขาโชคร้ายมาก
นี่แหละครับเป็นกล้องหน้ารถนะฮะ
ตำรวจคาดว่ารถกระบะคันสีเทาที่เร่งเครื่องขึ้นไปเนี่ย

เหตุเกิดเมื่อช่วงสายประมาณสิบโมงเช้าครับ

นี่ไงนี่ไงช่องนี้ช่องแค่นี้เลย
คือมันพอดีตัวมากอะคือถ้าตกมันต้องแบบพอดีสุดอะ
นี่แหละครับบนถนนนะฮะบนสะพานรัชวิภาสินะสะพานรัชวิภา

มอเตอร์ไซค์สีเขียวเนี่ยพลิกคว่ำอยู่บนถนนส่วนใต้สะพานยกระดับ
คุณผู้ชมสูงเท่าไหร่รู้ไหมสิบห้าเมตร
โอ้โห ก็ สะพานยก ระดับอะอืม ตรง ข้างล่าง นี้นะฮะ ได้เห็นเหลืองๆไหม
คือที่เขาเก็บไอ้ไอ้ดำของรถขยะ ประมาณตึกสามชั้น
ใช่ฮะไปพบนะครับศพของคุณพิญญาพักคนซ้อนนะ
สภาพหัวแตกเลือดนองเต็มพื้นเลยใกล้ๆกันเนี่ยไปเจอคุณภูศิลปสิทธิ์นะ
เป็นคนขี่นอนบาดเจ็บอยู่แขนซ้ายหักถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ซึ่งจากการสอบถามผู้บาดเจ็บเล่าบอกว่า
ตอนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถกระบะมาแต่รถกระบะเบรกกระทันหันฮะ
ก็เลยชนท้ายเข้าไปทั้งสองคนตกลงมาตรงร่องสะพานครับ
ลุงสมหวัง นี่ฮะลุงสมหวังเนี่ย
ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดเขตจตุจักรเล่า

บอกกำลังนั่งเก็บของอยู่มีคนตะโกนบอกว่านู่น
มีคนติดอยู่ตรงช่องสะพาน
คนนี้คือคนขี่มอเตอร์ไซค์นะเป็นคนเจ็บที่แขนหัก
คุณลุงจึงรีบเอากระสอบไปรับแต่มันไม่ทันครับ
ตกลงมาซะก่อนแต่เคราะห์ดีไม่เสียชีวิต
แต่จังหวะเดียวกันหันไปอ้าวมีร่างของคนที่เสียชีวิตนะ

ตอนนี้ตำรวจรู้ทะเบียนรถกระบะต้องสงสัยแล้ว
นะครับจากนี้จะเรียกตัวมาสอบสวนหากพบว่ามีการเฉียวชนจริงแล้วไม่ลงมาดูแล้วก็
จะแจ้งข้อหาชนแล้วหนีและขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
เขาขี่มอไซค์มา ข้างบนแล้วก็เฉียวกับรถปิกอัพ เขาว่ารถปิกอัพจะเบรก เขาก็เลยเฉียว จะเฉียวแล้วก็ตัวเขาก็ร่วงลงมาเลย โอ้นี่แหละฮะถ้ารถกระบะของท่าน จะรู้หรือจะไม่รู้
แต่ถ้าได้ยินข่าวนี้แล้วก็ไปแสดงตัวดีกว่านะครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์นะฮะ
แล้วนี่ก็เป็นอันตรายอีกอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นได้บนสะพานข้ามนะคะ
รูน้อยเดียว เออ